เห็นแล้วแบบอย่าลอกเลียนแบบก็คงเรียนแบบไม่ได้หรอกจริง
จ้างร้อยเต้นล้านหลายคนบอกว่า
คงเดือนนึงรับแค่งานเดียวละมั้งเต้นเสร็จคงต้องไปพักรักษาตัว

นี่คือ อุ้ย วิวตกใจเลยด้วยความที่หนึ่งคือใส่ส้นสูงนะ อ่า
นี่แล้วเป็นห่วงกลัวเจ็บไอ้ความกระแทกลงไปแต่ละครั้งอะ
ใช่ค่ะแล้วต้องบอกงานก่อนเขาเต้นงานอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม

งานเลี้ยงเกษียณราชการ

แล้วคนที่อยู่ในงานก็คือผู้เกษียณเนาะ
น้องบอกไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคนหนูร่างกายแข็งแรงดีหนูเต้นแบบนี้เป็นประจำ
ท่าต่างมีวิธีเซฟตัวเองไม่ให้บาดเจ็บไอเดียของท่าท่าฉีกขากระแทกอะค่ะ
นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากจะดูคนเต้นแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวดูอีกทีนะ
ดูคนรอบที่นั่งอยู่หรือว่าที่ยืนอยู่รอบเวทีอะค่ะ คู่ร่วมงานใช่

นี่ อุ้ยนี่ นี่ อุ้ย เดี๋ยวฟังเสียงแดนเซอร์
ค่ะ
สร้างรอยยิ้มให้คนดูค่ะ
ว่า เราทำ
ให้คนดูจำเราได้เป็น

เป็นความที่แบบว่า ทำยังไงอะ
ตามเราแล้ว เราต้องหนี เราต้องหนีคนอื่นทำยังไงดีนะให้ไม่เหมือนวงอื่น ก็กระโดดสิคะพี่ อย่างเช่นคลิปที่ดังออกมาเนี่ย คือไม่ค่อย มันได้ คือเบา มาก ไม่ใช่ในมือที่เมื่อกี้ที่เปิดที่ถามว่าเป็นหอยเนอะ จังหวะ ที่เนถ่ายมากล้องมันดีมือ ถือ ในคลิปนี่ถือว่าเบามากเหรอ?
น้องคารมายบอกว่าคลิปนี้ถือว่าเบามาก
เพราะมีเยอะกว่านี้นี่
นี่ก็เป็นอันนี้งานอื่นแล้วนะใช่ไหม

คือน้องเขาบอกว่าเขาก็จะไปเล่นคอนเสิร์ต

แรงจริงค่ะแรงกว่าคลิปเมื่อกี้จริงค่ะ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเลยนะคุณตั๊กกะแตนชลดา
ค่ะถ้าใครอยากจะได้น้องไปเป็นแดนเซอร์

แต่น้องคารมายบอกร่างกายแข็งแรง
ใช่น้องเขาบอกเขามีวิธีการเซฟตัวเองไหม
ลงด้วยด้วยรองเท้าของเขาหรือเปล่าใช่ไหม หรอคะพี่อุ๋ย ผมก็ไม่รู้ผมก็
นี่นี่ปึ้งเข้าไปนี่เห็นไหม แต่ไอ้จังหวะ จังหวะกระแทก
ทุกกระแทกเป็นห่วงมากเลยอะค่ะ